รอบรองชนะเลิศในเกมชี้ชะตาระหว่างไทยกับมาเลเซีย
แล้วก็เป็นทางด้านมาเลเซียนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไป

หลังจากเมื่อวานนี้นะครับได้ทราบผลกันไปแล้ว
หลังจากที่เสมอกับมาเลเซียสองสองครับ

ลูกนี้ถ้าเข้าไทยจะเข้าชิงนะครับแต่สุดท้ายอดิศักดิ์ไกรสอนศูนย์หน้าตัวความหวังของไทย
ยิงพลาดครับเบิร์ตข้ามคานออกไปก็กลายเป็นมาเลเซียที่เข้ารอบด้วยกฎอเวโกนะครับ
หลังจบเกมครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าต้องยอมรับว่าเสียดายนะครับที่ทีมชาติไทยนั้นไปไม่ถึงเป้าหมายในรายการนี้
แต่ก็ไม่โทษทีมงานสตาร์ฟโค้ชรวมถึงนักฟุตบอลและเชื่อว่าทุกคนนั้นทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วครับ
รวมถึงหลังจบเกมก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกับอริสักไกรสอนที่ยิงจุดโทษพลาดไป
ในช่วงทดเจ็บของครึ่งหลังช่วงท้ายจริงแล้วแหละครับเมื่อวานนี้
อย่างไรก็ตามนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่าจะไม่ปลดมิรวานรายวัช
ออกจากตำแหน่งแน่นอนเนื่องจากมีเป้าหมายระยะยาวก็คือการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึก
เอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ให้ได้และหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ
ก็จะมีการประเมินผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ตามข้อตกลงระหว่างสมาคมกับโค้ชรายวัชนะครับ
ไม่ถือว่า ผลการแข่งขันใน ทัวร์นาเมนต์ซูซูกิคัพเนี่ยเป็นเกณฑ์ชี้วัด ในการทำงานของโค้ชและทีมงาน
เนื่องจากทีมชาติไทยชุดที่ใช้แข่งขันในซูซูกิคัพยังไม่ถือว่าเป็นทีมที่สมบูรณ์
นักเตะตัวหลักสำคัญสำคัญซึ่งไปค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศ
เราจึงตกลงกันว่าการประเมินผล หรือ มาตรฐานชี้วัดการทำงานของโค้ชหรือทีมงานเนี่ย
คุณผู้ชมครับจริงหลังจบเกมเมื่อวานเนี่ยมันมีหลายมุมให้ได้พูดถึงมากมาย

ชาขวดอาด้าก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนั้น
หลังจากที่จะแข่งขันในเกมเมื่อวานเนี่ย
ว่าพวกเขาได้รับแรงกระตุ้นเป็นอย่างดีจากผู้สาประตูของไทยก็คือชัดชัยบุตรพรม
ที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอาเซียนคลับในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองว่า
ขอให้มาเลเซียหลับฝันดีเพราะว่าจะต้องเจอกับฝันร้ายหลังจบเกมในรอบตัดเชือกเมื่อวานนี้
โอ้โหพอให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับแล้วผลการแข่งขันมันออกมาเป็นทางฝั่งมาเลเซียที่สุขสมหวัง
แล้วก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเขาก็มาเปิดเผยแบบนี้แหละครับ
นอกจากนี้จริงมันยังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเหล่าบรรดาผู้เล่นมาเลเซียเนี่ย
ไปทำคลิปสุดกวนเลยล่ะหลังจากจบเกมนะครับไปรวมตัวกันแกล้งนอนหลับอยู่ในห้องแต่งตัวของนักกีฬา
เรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้กลับแบบสะสมเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนายทวารมือหนึ่งของทีมชาติมาเลเซีย
ก็ออกมาบอกว่าตนเองนั้นรู้ดีว่าที่ชัดชัยพูดนั้นไม่ได้เจตนาจะดูถูกพวกเขา
แล้วก็พวกเขาเองสำหรับทีมชาติมาเลเซียนั้นก็มุ่งมั่นกับเกมในสนามมากกว่านะครับ
เอาล่ะมาเลเซียครับก็ตัดสินใจนะครับเลือกที่จะใช้สนามบุกิจจาริวนะครับ
เป็นสังเวียนในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้
แม้ว่าในรอบแรกที่พบกับลาวนั้นจะมีผู้ชมเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน คน
แต่ก็มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ
ในเกมชี้ชะตานัดสุดท้ายที่เจอกับพม่าแล้วก็เป็นทางด้านมาเลเซียที่ชนะพม่าสามต่อ
ขณะที่ในรอบตัดเชือกนัดแรกที่เสมอกับไทยศูนย์ต่อศูนย์
โอ้โหเกมนั้นแฟนบอลเข้ามาเยอะมากครับเกือบเต็มความจุ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ
ทางนี้ครับมาเลเซียก็หวังที่จะล้างตาในรอบชิงกับเวียดนามหวังไว้แบบนั้นนะครับ
ซึ่งเคยเจอกันแล้วครับแล้วก็เป็นมาเลเซียที่แพ้ไปในรอบแรกศูนย์ต่อ
เกมนั้นเล่นกันที่บ้านของเวียดนามในวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เดี๋ยวจะได้รู้กันเลยครับว่าจะเป็นเวียดนามที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชะเลิศ
ไปเจอกับมาเลเซียตามนัดหรือไม่จะแข่งวันนี้นะครับอีกคู่หนึ่งในรอบรองชนะเลิศ
เป็นเกมนัดสุดท้ายเหมือนกันนะครับเวียดนามจะเปิดบ้านพบกับฟิลิปปินส์
หลังจากนัดแรกนั้นเวียดนามบุกไปชนะมา สอง ประตูต่อหนึ่งก็ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะสำหรับเวียดนามนะครับ